เอาคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันบ้าง
อยากจะพาไปยังสถานที่ที่เห็งปัง

หมอไก่พอพาที่นี่
จะพาคุณผู้ชมแล้วก็พวกเราเนี่ยนะฮะ
ไปยังวัดแห่งหนึ่ง

เออไปกราบไห้หลวงพ่อโตแล้วก็เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก

หมอไก่ยืนอยู่ที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร

ที่วัดนี้นะคะมีพระพุทธรูปสำคัญอยู่องค์หนึ่งค่ะ

ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ
ยังไงรบกวนพระอาจารย์ช่วยนำเข้าไปสักการะหลวงพ่อโตนิดนึงนะคะ

เวลาที่เรามาขอพรกับหลวงพ่อโตสมปกง
ส่วนใหญ่เนี่ยพุทธศาสนิกชน
เขามักจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เวลามาวัดเนี่ยก็คือจริงๆคนก็อาจจะมีเรื่องต่างๆ

หลายคนที่มาเนี่ยก็จะมาขอเรื่องโชคลาภ

เนี่ยค่ะเราต้องนำของอะไรมาถวายคะ
สถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้จำกัด
แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือเห็นคือจะเป็นผ้าห่มหลวงพ่อโต

ที่เราสามารถมาไหว้ขอพรได้ค่ะ
ที่ประชาชนจะมาก็คือรู้จักอยู่สองอย่าง

ช่วยนำไปไหว้เจ้าแม่สร้อยดอกหมากหน่อยนะคะ

เพราะว่ารถสิบล้อเนี่ยมาติดกับเราเลย

เพราะยังไงสิบล้อเบรกอะไรไม่ทันแน่แต่กลับทัน
พระอาจารย์คะอย่างองค์นี้ก็คือ

แล้วเจ้าแม่สร้อยดอกหมากอะค่ะกับวัดพนัญเชิงวรวิหารเนี่ย
มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันยังไงคะ

ก็ได้ยกธิดามาให้ทีนี้ก็ไปรับ

เชิญศพมามาปรงบริเวณนี้แหละสร้างหลวงพ่อโตขึ้นมาเป็น
สรณ์ สร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศให้เจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วย จะเป็นพระพุทธรูปแห่งความรักของท่านก็ได้

อย่างองค์ด้านล่างนี่ก็คือคือเป็นองค์จำลองถูกต้อง

และอย่างคนที่เขามาไหว้บูชา

ว่าเขานิยมมาถวายกันเยอะๆเลย แล้วก็อาจจะมีแบบผลไม้บ้าง
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์มหาขุนพลมากเลยนะคะ
สำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ค่ะ มาขอพรค่ะ เรื่องความรักค่ะ เห็นว่าที่นี่พระแม่ท่านศักดิ์สิทธิ์ ส่วนมากก็มาขอเรื่องงานค่ะเคยฝันว่ามาไหว้พระนี่แหละแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าที่นี่คือศาลเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาไหว้แล้วก็ก็เดินเข้ามาก็เห็นอะเหมือนเคยในฝันเราเลย
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวพิกัดเฮงในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน